มาดูคลิปที่ถูกแชร์สนั่นนะคะเป็นเรื่องสะโศกของนักการเมืองไทยกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านเหล้าร้านอาหารย่านเอกมัยกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
เป็นวิวาทในสถานที่แบบเป็นสถานบริการ ระหว่างสสพรรคก้าวไกล กับนักเที่ยวเสื้อดำ
ส่วนต้นสายปลายเหตุจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนาทีวิวาทกันก่อนค่ะ

จากคลิปภาพก็เห็นชัดนะว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
ใช่ค่ะคือวงจรปิดในร้านเนี่ยตัวนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่จะประกอบสำนวนคดีในการสืบสาวเราเรื่องว่าต้นเหตุมันมาจากอะไรเดี๋ยว

คุณผู้ชมคะคู่กรณีคือคนถือแก้วยกดื่ม
ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ทราบชื่อคือนายเชษคนไทยนะคะเป็นคู่กรณีเป็นนักเที่ยว
ทีนี้เขาเหมือนกับเนี่ยค่ะมายืนป้วนเปี้ยนอยู่แถวโต๊ะของเหล่าบรรดาสสแล้วก็คนดังในแวดวงบันเทิง
เสร็จแล้วคุณผู้ชมสังเกตมือเนี่ยค่ะมือมือมือ
แต่ว่าก่อนมือเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นนะเหมือนเขาเอาบริเวณด้านหน้าตัวเขาเนี่ยไปกระแทกด้านหลังของผู้หญิงที่นั่งอยู่
แล้วตามด้วยเอามือขวาเนี่ยเหมือนไปจับที่บริเวณต้นคอเนี่ย
เนี่ยเป็นสุภาพสตรีเขานั่งอยู่ข้างๆกับสสพรรคก้าวไกลเสร็จแล้วที่นี่เหมือนกับเนี่ยนำมือเอามือมาแตะหลังผู้หญิงก่อนจะตบหัวสสก้าวไกล

เนี่ยค่ะคือนักเที่ยวอะเอามือฟาดเข้าไปที่หัวสสก้าวไกลหนึ่งที่ก่อนเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะมีการแบบโอ้โหยกพวกตะลุมบอลกันโดยฝ่ายของสสแล้วก็พรรคพวกเพื่อนๆของกลุ่มผู้หญิงเนี่ยก็รุกฮือเข้าไปกระทืบแล้วก็ทำร้ายนักเที่ยวเสื้อดำคู่กรณีอย่างที่เห็นในคลิป
คือถ้าดูจากภาพแล้วฝั่งนั้นเป็นคนเริ่มก่อนนะ
ก็คือลักษณะเหมือนเป็นมือแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะก่อนหลังวงจรปิดเขามีอะไรทำไมเดินมาป้วนเปี้ยนด้านหลังทำไมเอาลำตัวมาประชิดหลังทำไมเอาด้านหน้าที่อยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ยมาชิดหลังผู้หญิงหรือว่านำมือแตะตัวผู้หญิงก่อน

รู้จักกันมา ก่อนหรือไม่ พูดคุยสนิทชิดเชื้อกันแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบนะคะ ทีนี้ภาพนี้เป็นวงจรปิดค่ะที่สถานบันเทิงร้านเหล้าแห่งหนึ่งย่านเอกมัยก็จะเห็นผู้ชายเสื้อดำคู่กรณีเนี่ยเขาอายุประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีทราบชื่อคือนายเชษฐ์สภาพก็เมาเมาอย่างที่เห็นเลยค่ะเมาไม้อย่างที่เห็นเลยเดินมาอา ครับ ก็แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงแบบนี้นะคะก่อนที่จะมีการลุกขึ้นแล้วก็เหมือนกับตบหัวสสก้าวไกลแล้วทั้งหมดก็เหมือนรุมสกรัมนักเที่ยว
ดำคนนี้เลยอะค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ทราบว่าเกิดขึ้นช่วงตีสองของเมื่อวานนี้คือวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมและก็นอกจากนี้เห็นบอกว่าผู้ชายชุดดำคนนี้นายเชษฐ์เนี่ยยังมีพฤติกรรมยืนชี้หน้าด่าโวยวายฝั่งสสพรรคก้าวไกลด้วย ทีนี้ภายหลังจากคลิปนี้มีการแชร์ออกไป หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะหนึ่งใน
คนที่ก่อเหตุเนี่ยในกลุ่มวงเล่าวงเนี้ยหน้าตามันคล้ายๆกับสสพรรคก้าวไกลคือจริงๆแล้วก็คือตำรวจยืนยันออกมาแล้วว่าเป็นสสพรรคก้าวไกลจริงเขตกรุงเทพมหานครคือนายจรยุทธ์จตุพรประสิทธิ์นะคะคนที่สวมเสื้อกั๊ก ทีนี้ทราบว่าเป็นสสก้าวไกลเขตบางคอแหลมนี่แหละ แล้วก็นายทีมีนายทีร่วมอยู่วงในวงนั้นด้วยนะคะส่วนคนเจ็บก็คือเป็นคนไทยคนเสื้อดำตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ส่วนผู้ที่เป็นเหมือนกับสวมชุดเดียว

ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดแต่ทีนี้ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุภายในพื้นที่เอกมัยสิบสองซึ่งเป็นที่ตั้งร้านเหล้าจุดนี้ล่ะค่ะ และก็ได้มีการสอบถามชาวบ้านที่บริเวณจุดเกิดเหตุ ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าร้านนี้ค่ะปกติ

กับเรื่องของการเปิดเกินเวลาส่งเสียงรบกวนผู้คนมีผลกระทบเวลาพักผ่อน
กับการใช้ชีวิตก็แจ้งหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่มีการดำเนินการ
ล่าสุดมีหนังสือร้องไปถึงภูมิในการเขตทวีวัฒนาว่าร้านนี้ใช้เสียงดังผิดปกติ
บกวนชาวบ้านเคยร้องเรียนไปแล้วทางร้านก็มีการปรับปรุงต่างแล้ว
แต่ว่าต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีการใช้เสียงดังขึ้นมาอีก
ทีนี้หลังเกิดเรื่องคุณเพชรกรุณพลครับนะฮะสสก้าวไกล

ว่ายอมรับว่าสสจรยุทธ์ไปเที่ยวจริงกับทีมงานของพัก
ทีมงานตัวเองด้วยนะฮะแล้วไม่เคยไปขู่อะไรที่ร้านเขาด้วยนะ
เหมือนเดินเข้ามาขอถ่ายรูปมาถีบเก้าอี้จนล้มก่อน
จนสสจรยุทธ์เขาก็เลยจับเก้าอี้ขึ้นมาตั้ง
แล้วก็เข้าไปนั่งคุยข้างน้องรุ้งซึ่งเป็นทีมงานของพัก
แต่ชายคนนั้นก็ยังเอาเหมือนเอาเข่าเอาตัวมากระแทกหลังของรุ้ง

สสจรยุทธ์ก็เลยไปถามรุ้งว่ารู้จักกันหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วเนี่ยสอสอเองก็เลยเอามือเนี่ย
เหมือนไปปัดแขนผู้ชายคนนั้นออก
แล้วบอกว่าให้ปล่อยมือจากคอน้องซะนะ
แต่ชายคนนั้นกลับมาตบหน้าสสจรยุทธ์อีกทีหนึ่ง
ก็ทำให้เกิดเรื่องก็เลยเป็นไปตามคลิปวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละ นะครับ ค่ะ
ทีนี้มันมีล่าสุดเลยคุณสสจรยุทธ์เองหรือว่าคุณต้นกล้าเอง
เขาก็อธิบายว่าเขายอมรับว่าเขาไปดื่มไปกินที่ร้านนั้นจริง
หลังจากที่ร้านปิดเนี่ยระหว่างที่รอทุกคนจะออกจากร้าน
ก็อย่างที่บอกว่ามีชายคนนั้นเดินเข้ามาจากโต๊ะที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ขึ้นลุกขึ้นมามาถีบเก้าอี้ก่อนก็เป็นไปตามที่คุณเพชรได้มีการโพสต์ว่า
คือเดินเข้ามาแล้วเริ่มมีการคุกคามน้องผู้หญิงก่อน
ตัวเองนั่งอยู่ข้างก็เลยมีการยกมือไปตักเตือนเขา
แต่ว่าถูกตบหน้าอย่างแรงก็เลยลุกขึ้นแล้วชายคนนั้นก็มีการต่อยมาที่หน้าก่อน
หลังจากนั้นก็เลยมีการตอบโต้ตามสัญชาติยานของวินยูชน
คนหนึ่งที่ถูกทำร้ายร่างกายก่อนเรื่องราวทั้งหมดจบลงในคืนนั้น
ไม่มีการดำเนินกฎหมายใดทั้งสิ้นแต่ก็ยอมรับว่าการกระทำของตัวเขานั้นไม่ถูกต้อง
ไม่ควรจะตอบโต้กลับไปไม่ควรใช้ความรุนแรง
ในกรณีนี้ผมยอมรับผิดครับผมต้องขอโทษพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจ
และเลือกผมเข้ามาทำหน้าที่ผู้แทนราชดรบทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญเป็นอย่างมาก
ทีนี้ฝากฝั่งของผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงถือว่าเป็นกุญแจสำคัญของเหตุการณ์นี้เหมือนกันที่เธอจะเล่าแล้วก็บอกได้
คุณรุ้งค่ะทราบชื่อผู้หญิงเสื้อฟ้าคนที่โดนชายเสื้อดำคู่กรณีของกลุ่มสสจับที่หลัง
เธอบอกว่าวันนั้นนะคะเหมือนกับเธอเนี่ยเข้าไปแล้วก็นั่งกินนั่งดื่มกันตามปกติเนี่ยแล้วก็ยืนยันอันนี้ออกตัวยืนยันคือเป็นกลางเลยนะคะ
เธอบอกว่าฝั่งสสก้าวไกลเองเนี่ยพยายามที่จะช่วยแล้วก็ปกป้องเธอไม่ใช่เรื่องปมชู้สาวไม่ใช่เรื่องของการแย่งผู้หญิงไม่ได้ทะเลาะวิวาทกันเรื่องผู้หญิงแล้วเธอก็ยืนยันว่าตัวเธอเองไม่รู้จักกับผู้ชายชุดดำหรือว่าคุณเชษฐ์คุณเชษฐ์คือคนที่โดนสสลุมสกรัมนั่นแหละค่ะ
ทีนี้คุณรุ้งบอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์นี้แม้ว่าจะถูกแบบเป็นกระแสข่าวไวรัลหลายคนก็โจมตีสสบางคนก็เห็นเป็นกลางคิดต่างต่างๆนานาแตกต่างกันไป
แต่ทีนี้เธอเล่าให้ฟังด้วยข้อเท็จจริงแบบนี้อันนี้คุณรุ้งผู้หญิงคนนี้นะคะ
เธอบอกว่าช่วงแรกเนี่ยผู้ชายเสื้อดำนะคะหรือว่าคุณเชษเนี่ยเดินมาชนที่โต๊ะของเธอก่อนแล้วก็มีท่าทางเซคล้ายคนเมา
เธอก็เลยมองว่าเอ๊ะคุณเชษฐ์เนี่ยต้องเมาแน่ๆเลยเมาแน่ๆจากนั้นคุณเชษฐ์ก็เดินไปเตะเก้าอี้เหมือนกับหาเรื่องก่อนด้วยนะคะ
แล้วคุณเชษก็เดินออกไป ทีนี้จากนั้นไม่นานคุณรุ้งบอกว่าตัวคุณเชษหรือว่าผู้ชายเสื้อดำคนนี้จู่ๆเดินมาจากด้านหลัง แล้วมาบีบกดลงที่คอประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
นี่คือสิ่งที่เสื้อดำทำกับผู้หญิงนะคะจนกระทั่งเธอรู้สึกว่าโอ๊ยเริ่มสัมผัสถึงความผิดปกติแล้วไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไง
แต่ว่าที่แน่ๆเธอไม่โอเคแล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถูกคุกคามทางเพศถูกทำร้ายร่างกายสุดท้ายแล้วเธอก็เลยเหมือนกับว่ามีกลุ่มสสรวมทั้งคุณต้นกล้าเองนี่แหละ
คอยที่จะถามว่ารู้จักกับชายเสื้อดำไหมเธอยืนยันว่าไม่รู้จักกลุ่มสสก้าวไกลก็เลยเข้ามาช่วยช่วยมาเคลียร์แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการไปเคลียร์ที่หน้าร้านกันต่อ
ท้ายที่สุดเธอบอกว่าตัวเธอเองในฐานะที่เป็นผู้เสียหายถูกทำร้ายแบบนี้เธอบอกว่าขอบคุณสสก้าวไกลที่เหมือนกับปกป้องแล้วก็ดูแลเธอพร้อมกับยืนยันว่าเรื่องนี้ก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการต่อไป
ใช่ครับแต่อย่างที่บอ กว่าก็ไม่ได้มีฝ่ายไหนไปแจ้งความให้จบในคืนนั้นและดูจากภาพก็ชัดเจนว่าฝ่ายนั้นเป็นคนมาแบบถูกเนื้อต้องตัวก่อนนะฮะ นะคะค่ะ